เล่าเรื่องบุญไปปุ๊บเรื่องบาปตามมาติดติดเลยค่ะ
วันพระเขาให้ไปทำบุญก็มีคนตีเนียนออกไปทำบาปอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เขาบอกว่ามากันเป็นครอบครัวเลยไปงัดตู้บริจาคอีกแล้ว
แล้วก็ไปฉกเงินต้นผ้าป่าด้วยได้ไปเนี่ยนะครึ่งหมื่นนะคุณ
เนี่ยดูวงไว้ให้เห็นชัดเลยนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สาราพระพุทธชินราชในวัดเชิงท่า
ตำบลท่าวาสุกรีอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นครอบครัวมากันพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวสองคนนะคะ
ทำบุญไหว้พระในช่วงเย็นวันอาสานหบูชาก็ดูปกติดี
แต่พอไหว้พระเสร็จเท่านั้นแหละค่ะ ฝ่ายสามีเนี่ยเดินเหมือนเดินสำรวจไปมา นี่ไง
ภรรยาก็ตีเนียนทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวยกกล้องถ่ายรูปตามฝาผนังไปเรื่อยเปื่อย
ลูกสาวคนโตน่าเศร้าใจมากช่วยดูลาดเหลาอะคุณ
ไม่มีใครอยู่ในสาลาเห็นทางสะดวกปุ๊บ
สามีลองดึงเงินต้นผ้าป่าก่อนเลยหลังจากนั้นค่ะหยิบเงินที่หน้าพระพุทธรูป
แล้วเดินไปที่ตู้รับบริจาคใช้ลวดเกี่ยวเงินในตู้ทีละใบ
แม่ไม่ทันใจเนอะเกี่ยวทีละใบทีละใบเดี๋ยวคนมา
เอาครีมที่หยิบมาด้วยนี่แหละค่ะตัดกุญแจแล้วกวาดเงินในตู้ไปเลยกว่า ห้าพัน บาท
พระลูกวัดก็บอกนะคะว่าเคยถูกโจรใจบาปในคราบนักท่องเที่ยวแบบนี้
งัดตู้บริจาคมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองได้เงินไปจำนวนนึง
วัดก็นำภาพนี้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักพระนครศรีอยุธยาแล้ว
จะให้ติดตามครอบครัวใจบาปครอบครัวนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

สารลูกสองคนที่ต้องไปเห็นพฤติกรรมของพ่อแม่แบบนี้แล้วก็

มีส่วนร่วมในการเป็นโจรเป็นขโมยเนี่ยนะฮะ